เทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่า
ไปทอดกระถิ่น
ที่ที่เล่ามานี่คือ ทำบุญกับพี่ฮาย
อะไรนะที่เล่ามาที่ร้องมาก็คือจะไปทำชวนทำกระถิ่นแค่นั้น
ไม่แต่ว่าไปกระถิ่นมันต้องคึกคลื้นคึกคัก
แล้วเพลงของพี่นางเนี่ยแกไปทำกับพี่ฮายบ่อยคุณผู้ชม
มันวันงานเทศกาลเราต้องเสิร์งแบบนี้ค่ะ

ถ้าพูดถึงบุญกระถิ่นค่ะนี่เลยค่ะแม่ฮายอภพรของเรายืนหนึ่งค่ะ
ไปที่ไหนที่นั่นนะคะโอ้โหยกพวกไป
ไม่ได้ไปตีกันนะคะทำบุญกันคุณผู้ชม

ก็พาไปไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งยงพี่นางสิริพร
รวมไปถึงสมาชิกใหม่พี่เกดอำพรแหวนเพชร
เขาเปลี่ยนชื่อให้พี่เกดแล้วนะเป็นก้าวจะได้ก้าวหน้า
เรียกว่าที่ไหนกระถิ่นวัดไหนโอ้โหเฮฮาคึกคักเซิงม่วนเอ็นเตอร์เทนสุดค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาดิฉันบุกไปถึงบ้านเลย
ฮายเปิดบ้านต้อนรับเพราะอะไรรู้ไหมคะแม่นั่งลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อยู่
คือเอาเงินทั้งหมด ไม่ แล้วแอบไปซิกของเขามา
จิ๊กแกเอาเงินทั้งหมดไปทอดกระถิ่นที่วัดบ้านเกิด
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคุณผู้ชม

นี่ค่ะนั่งคุยกันโอ้โหตัวลงตัวเลขใหญ่โตเลยค่ะ
ซึ่งแกตั้งใจจะไปทำบุญวันลอยกระทงนี่แหละค่ะจัดงานใหญ่แล้วก็เอาเงินสร้างโบสถ์ด้วย
สร้างความสุขให้ชาวบ้านคือเขาเรียกอะไรเวลามันมีงานบุญอย่างนี้ใช่ไหม
เศรษฐกิจก็คึกคักรายได้ก็มีบุญก็ได้คุณผู้ชม
อย่างนี้จะไม่ยกแม่ไฮเป็นเจ้าแม่ทอดกระถิ่นได้ยังไงคุณผู้ชม
พอนับไปนับมาตอนนี้สิบเอ็ดที่แล้วแล้วนับรวมอีกอีกสี่ห้าที่อะ

โอ้สิบเอ็ดวัดแล้วเนี่ยหนู
ทุกวันทำงานสองวันนอกนั้นกระถิ่นหมดเลย
ก็ลากทุกคนที่รู้สึกว่าต้องทำบุญสิดวงจะได้ดีขึ้น

ไปเจอสายบุญด้วยกันทีนี้สายมูหนักเลย
ไปถึงแม่น้ำโขงต้องบวงสวง
โอ้โหแบบว่า มีองค์ลงด้วยโอ๊ย

มีลำวงย้อนยุคด้วยเราก็จะใส่ชุดดอก

หนูน่าไปนะมีดอกด้วยลูก แม่บอกว่าลูกน่าไปนะวันลอยกระทง
แม่มีดอกด้วย ไม่ก็คือแบบ เออเสื้อ เสื้อ เสื้อ ชุด นาง
ว่าเราเป็นดอกไม้อยู่แล้ว Everywhere is.
ฟ้าเวอร์โกฟ้าเวอร์

ก็ต้องใส่ลายดอกไปเพื่อความสดใส